ถ้าวันหนึ่งเกิดว่าเป็นซุปตาอยู่ดีชีวิตเกิดตกอับขึ้นมา
คุณจะทำยังไงไม่เลือกงานไม่ยากจน

แต่คุณดูภาพตามกันไปด้วยเออมันฮาจริง

กับเซตภาพตัดต่อนะคุณย้ำว่าตัดต่อนักร้องระดับโลกในหัวข้อขำที่ว่า
ถ้าวันหนึ่งพวกเธอตกอับเพลงแป๊กยอดขายไม่เปรี้ยงจะทำมาหากินอะไรกันดี
เอาซะหมดท่าเลยนะคะคุณ ขอโชว์เสน่ห์ปลายจวักเป็นแม่ค้าขายสารพัดยำค่ะ
ดูจากสีหน้าแล้วก็น่าจะเหวี่ยงลูกค้าไม่เบาเหมือนกันนะฮะ
หาบตะก้าขายเผือกขายมันแล้วก็ผลไม้ตามฤดูกาลนะจ๊ะเออนี่ก็เก๋
ก๋ เอาเผือกสักลูกไหมจ๊ะ ต่อกันค่ะแม้ว่าจะตกอับแต่ก็ยังเปรี้ยวเตะตา ค่ะ ขอปิ้งก่อนนะ
มีหรือจะยอมแพ้ย่อท้อต่อชะตาชีวิตนะคะสวมแว่นดำนั่งแหกขาค่ะ
ลวกเฝอวนไปจ้าเออเลิศเชิดยุ่งอยู่ยุ่งอยู่
ใส่ชุดนอนมานั่งขายสารพัดหอยในตลาดสดแข่งกับพี่หอยไหมจ้าหอยไมลี่จ้า
ขายอาหารฉบับเวียดนามเลยแบบไม่แคร์ลูกค้าแต่อย่างใดกินก็กินไม่กินก็ไม่ต้องกินนะจ๊ะ
หลายคนดูแล้วนะคะคุณค่ะแรกอาจจะเข้าใจผิดว่าเป็นอาหารริมฟุตบาทของบ้านเรา
ไม่ใช่นะจริงแล้วเป็นสตรีทฟู้ดของเวียดนามเขาแต่ก็สร้างอรรถรสให้ชาวเน็ตกันไม่น้อยเลยทีเดียว
แหมดูแล้วมันสนุกสนานสายตาเหลือเกิน
ยอมใจคนตัดต่ออาหารเนี่ยกับนักร้องเนี่ยเข้ากันเหลือเกินแล้ว

กินหอยกินยามเออจัดไปแล้วกันนะชีวิตไม่สิ้นดิ้นกันต่อไปค่ะคุณผู้ชม